ก็ถือว่าก็ไปกักตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ
ที่อยู่ในอันดับที่สิบสี่มีสามแต้มจากสี่นัดเท่านั้น
ความพร้อมครับวิทมากุญสือใหญ่บีจีปฐุมนะครับ
แพ้ให้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สที่เกาหลีใต้เมื่อวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ
เกมนี้ก็มีปัญหาเรื่องของนักเตะต่างชาตินะครับที่เจ็บหลายคนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอันเดสตูเยสที่บาดเจ็บนะครับ
วิกเตอร์กาโดโซก็ยังไม่สมบูรณ์
รวมถึงเดียโกหลุยซานโต้นะครับที่พักฟื้นจากการผ่าตัด
แต่ก็จะได้ข่าวดีนะครับเมื่อสหรัฐอยู่เย็นพ้นโทษแบน
กลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับขณะที่ธีรสินแดงดา
หน้าทีมชาติไทยจะได้กลับมาลงสนาม
ในตำแหน่งตัวจริงเช่นกันนะครับ ส่วนทีมเยือนครับ
ของคาลอสเอดูอาโดกุญซือขอนแก่นยูไนเต็ด
เกมล่าสุดนั้นโอ้โหแพ้ชนบุรี
เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อเจ็ดนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน
ดักลาสโคโบแข้งเกมรับจอมเก่าที่ติดโทษแบน
จากการโดนใบแดงนัดที่แล้วนะครับโดยคู่กองหน้าก็ฝากความหวัง
เอาไว้ที่ยัสเซียปินโตแล้วก็อิฟซันเมโลล่าตาข่ายครับ
ครับอีกคู่นะครับราชบุรีมิตรผลเอฟซี
ทีมอันดับสามมีเจ็ดแต้มจากการลงสนามสี่นัดนะครับ
ต่อสองนะครับไม่ชนะคู่แข่งมาสามเกมหลังสุดนะครับ
เกมนี้ยังต้องลุ้นว่า ตัวอื่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ว่าจะสามารถลงสนามได้หรือไม่นะครับ
แต่ข่าวดีเนี่ยก็คือลุควูดแลนด์นะครับ
กองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว
ที่น่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ
ส่วนทรูแบงคอกนะครับ ครับ

ชนะบุรีรัมยูเนเต็ดไปสองต่อศูนย์ สองต่อ
นะครับก็ต้องบอกว่าหยุดสถิติเป็นการแพ้นัดแรกของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ตัวผู้เล่นหลักยังนำโดยวันเดอร์ลุยส์นะครับ
แล้วก็เฮเบตตี้ที่จะได้มาเยือนถิ่นเก่าด้วยนะครับ
หลักคนอื่นก็ยังมีทิสตองโดแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
สถิติการพบกันของทั้งสองทีมในศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ
เล็กแรกนั้นราชบุรีชนะไปสองต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนเลขสองแบงคอกยูเนเต็ดชนะสองต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเกมที่เจอกันก็คือฟุตบอลถ้วยในศึกเอฟเอคัพ
รอบแปดทีมแบ็คคองนั้นก็เอาชนะราชบุรีไปได้สองต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ
ส่วนโปรแกรมที่เหลือนะครับอีกคู่หนึ่งก็นครราชสีมา
ทีมอันดับสิบสองที่มีสี่แต้มจากสี่นัดนะครับ
มีควันหลงของเกมเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับ
ในศึกริโวไทยลีกเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยนะครับ
ภาพของน้องปางนวลวันล่ำซำ รองประธานสโมสรของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ
ก็เมื่อวานนี้นี่มีการเปิดตัวเป็นวันแรกนะครับที่เดินทางมาชมที่สนาม
แล้วก็หลังที่การท่าเรือชนะได้นะครับมีการวิ่งแก้บนกับทีมงานด้วยนะครับ
ซึ่งน้องปังเองเนี่ยก็เป็นลูกสาวคนเก่งของมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับที่เพิ่งถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นรองประธานสโมสรนะครับก็อย่างที่บอกว่าก็เข้ามาในเกมแรกแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจทีมขุนพลสิงห์เจ้าท่าด้วยนะครับ
แล้วก็หลังจบเกมมีการวิ่งแก้บอลก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนบอลของสิงห์เจ้าท่าเลยนะครับ
มีคนมาช่วยวิ่งแล้วนะครับในการแก้บนนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างครับ
ปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็ประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดไทยนะครับ

เตรียมที่จะหาโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมชาติไทย

เข้ามาช่วยยกระดับวงการฟุตซอลไทยไปสู่ระดับโลกนะครับ
โดยบิ๊กปอมก็เปิดเผยว่าตอนนี้ที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้
ก็ยังไม่สามารถทะลุเข้าไปได้ลึกกว่านี้นะครับ
ดังนั้นต้องกลับมาวางแผนพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ในอนาคตนะครับ
ซึ่งเวลานี้ได้ติดต่อกับโค้ชต่างชาติไปแล้ว สามถึงสี่ คนด้วยกัน
มีทั้งบาซิลสเปนแล้วก็โปรตูเกต
ก็ต้องมาดูโปรไฟล์ว่าใครจะเหมาะที่จะเป็นตัวเลือกมากที่สุดนะครับ
สำหรับการทำทีมระยะยาวเพื่อเตรียมทีมสำหรับฟุตซอลโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ก็มีชื่อของโค้ชอย่างมิเกลโรดิโก้นะครับ
ที่เคยทีมคุมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ลุยศึกเวิลด์คลับในปี สองพันสิบหก ก็อยู่ในลิสต์นี้ด้วยนะครับ
รวมไปถึงอดีตโค้ชทีมชาติคาซักสถานด้วยนะครับ
ก็สำหรับการสรรหาโค้ชนะครับก็คาดว่าจะใช้เวลาสักสามเดือนนะครับ
แล้วก็น่าจะได้สักในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าคือปีหน้านะครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ก็จะมีโปรแกรมในช่วงปลายปีนี้นะครับ
ก็จะให้โค้ดหมีรักพลสายเนธงามเนี่ยคุมทีมชาติไทยไปก่อนนะครับ
ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยโค้ดหมีก็ยังมีภารกิจนะครับ
เพราะว่ามีทีมชาติไต้หวันนะครับ
ให้ความสนใจในตัวของโค้ดหมีด้วยนะครับ